ดาหารกันบ้างชาวบ้านเข้าป่าไปเก็บเห็ดแต่ไม่ได้เห็ดออกมาเขาว่ากันว่าได้ลูกอุกาบาทมาครับ
เอาไปดูกันหน่อยไอ้อุกาบาทที่ว่ามันเป็นยังไงมาจากนอกโลกเลยเหรอ
ผู้สื่อข่าวของเราลงไปยังบ้านเลขที่ห้าสิบสองหมู่บ้าน แก้งโนนคำหมู่ห้าตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ไปเจอกับคนนี้ฮะที่ชื่อว่าคุณหนูกันบุญวานอายุสี่สิบห้าปีไปขอดูไอ้หินประหลาดที่มันเรืองแสงได้นี่เอามาให้ดูลักษณะเป็นแบบนี้ครับ
ถ้าคิดจินตนาการก็ดูแล้วไม่ได้พบเห็นลักษณะแบบนี้ง่ายๆอยู่เหมือนกันนะ
ไปเก็บเห็ดฮะแล้วเขานะเจอกับหินก้อนนี้โดยบังเอิญก็เอาไปส่องกลางแดดดูมันพบว่ามีแสงสะท้อนออกมา
มันแวววาวแวววาวคล้ายกับเนื้อแกะเอาดูดูไปนะ
ลักษณะมันแบบนั้นเราอาจจะเห็นแบบว่าจากในภาพที่ถ่ายมาเนี่ย
ไม่ได้ออกแวววาวมากเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าในพื้นที่
ถ้าไปดูจริงแล้วนะมันจะแวววาวกว่านี้
มันเหมือนแบบสีเข้มผิวด้านหน้าด้านหนึ่งนะมันจะเรียบ
ส่วนอีกด้านขลุขระในลักษณะแบบนี้เส้นผ่าศูนย์กลางในประมาณสักสิบเซนติเมตรได้
คุณหนูกันยังเล่าอีกว่าเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ยี่สิบมิถุนายนที่ผ่านมาตัวเขาน่ะ
เข้าป่าไปเก็บเห็ดกับภรรยานั่นแหละแต่อย่างนี้เกิดอาการปวดท้อง
ขออนุญาตไปปลดทุกข์ก่อนแล้วดันไปเจอไอ้ก้อนนี้เข้าดิ
ตอนกำลังจะปลดแล้วมันโอ้ยแสงมันแวววาวแยงตามา
ตอนแรกคิดว่าเศษแก้ว ก็ไปดูหน่อย อึ๊บกันเอาไว้ ค่ะ
แล้วไปดูซิว่ามันคืออะไร สรุปเจอฮะเป็นก้อนหินสีดำ
โหเท่านั้นแหละไม่ขอหาเห็ดต่อแล้ว
รีบกลับบ้านก่อนมาถ่ายต่อที่บ้าน
เออกำลังจะถามอยู่ว่าสรุปว่าได้เข้าป่าไปถ่ายไหมคะ สรุปว่าไม่ต้องแล้วรู้สึกดี
คือยังไงล่ะเห็นก้อนแบบนี้แล้วคิดว่าเป็นลูกอุกบาทแน่
เพราะแถวนั้นไม่เคยเห็นนี่น้ำหนักมันประมาณสักห้าร้อยกรัมได้
ก็ห่อผ้าเก็บเอาไว้ก่อนถ้าเรื่องความเชื่อนะ
ตกมาจากฟากฟ้าขอให้เทวดาฟ้าดินช่วยดนบันดาลให้ถูกลอตเตอรี่
เขาว่าอย่างนั้นว่าจะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบ
แต่ถ้าอยากจะรู้จริงว่ามันคืออะไรกันแน่ก็วอนขอไปยังเจ้าหน้าที่
ที่เขามีความรู้ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของหินอุกบาท
มาตรวจหน่อย มาดูหน่อยสิมันมาจากนอกโลกจริง
จริงนะมันมาจากแบบต่างต่างดาวมันมาจากกาแล็กซี่ไหนมันโผล่พวดออกมาเหมือนหนัง
เรื่องอามาเก็ดดอนหรือเปล่า อาจจะต้องตรวจสอบอีกทีว่ามันมาจากนอกโลกจริงๆหรือว่ามันอาจจะเป็นแค่หินเป็นแร่อะไรต่างๆที่เจอหรือเปล่านะ